คุณพ่อสุรชัย มณีเทศ ประดุจเพชรเม็ดงามล้ำเลอค่า
ใจซื่อสัตย์มัธยัสถ์สร้างศรัทธา มีเมตตาเผื่อแผ่แก่ทุกคน
รักครอบครัวทั้งพี่น้องและผองเพื่อน ผิดท่านเตือนด้วยตรงเจตมีเหตุผล
ใช้ชีวิตเรียบง่ายสบายตน สุขกมลคนพบเจอเสมอมา
วันเวลาต่อแต่นี้ไม่มีพ่อ เหมือนขาดถ่อค้ำแพลูกแลหา
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นชีวา เกิดชาติหน้าขอเป็นลูกจิตผูกพัน
ขอให้คุณพ่อจงสู่สัมปรายภพ ขอน้อมนบดวงวิญญาณสู่สวรรค์
สาธุชนตั้งจิตน้อมพร้อมเพรียงกัน โปรดนำท่านสู่สุคติเถิด
ต้องช่วยเชิลที่อยู่เกมช่วยคุณค่าท่าน
กลับมาเมื่อเวลาเท่าไหร่มีเวลาเท่าไหร่มีเวลาเท่าไหร่มีเวลาเท่าไหร่
มีเวลาเท่าไหร่มีเวลาเท่าไหร่มีเวลาเท่าไหร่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

รวมทั้งท่านที่ได้นำพวงหรีดมาเคารพศพ
แล้วก็บริจาคทรัพย์เพื่อร่วมทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม
แล้วก็ให้เกียรติมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพพันเอกพิเศษสุรชัยมณีเทพ
หากดวงวิญญาณของท่านได้รับรู้ก็คงจะมีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง
ในงาน พิธีพระ
โปรดติดตามตอนต่อไป